กลับมาที่เรื่องของยาเสพติดอีกทีนะครับ
ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามรวบตัวเสียดอลลี่ฮะ
เสียดอลลี่เนี่ยนะครับเขาหนีไปกบดานที่บ้านเมียใหม่
ที่อำเภอกันธรวิชัยหลังจากติดตามพฤติกรรมมานาน
พบยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบสี่เมตรนะครับเจ้าหน้าที่ยังไปตรวจค้นห้องเช่านะครับ
และต้องตกใจไปเจอเยาวชนหญิงอายุสิบหกปีนะครับ
เสียดอลลี่เนี่ยพามาหลับนอนอยู่แล้วก็ให้ยาบ้าวันละสองเม็ดฮะ
เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันธรวิชัยจู่โจมเข้าจับกลุ่ม
นายประดิษฐ์ผู้ศรีฤทธิ์ภูศรีฤทธิ์นะครับขออภัยฮะ
ค้ายาบ้าว่าเสียดอลลี่
หลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าหนีมากบดานที่บ้านภรรยาใหม่
ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่ที่ห้าตะบนขามเท่าพัฒนา
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับเสียดอลลี่วิ่งเข้าบ้านภรรยา
แล้วล้วงเอายาบ้าออกจากกระเป๋ากางเกง
แล้วยัดลงไปในเป้ากางเกงของตัวเองครับเอาขาหนีบไว้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องค้นตัวด้วยการถอดกางเกงยีนออก
พบยาบ้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เม็ดค้นห้องนอนพบอุปกรณ์เสพยาเสพไอซ์
ซึ่งดัดแปลงใช้แบตเตอรี่เวลาเสพมันจะมีไฟกระพริบซะด้วย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบกุญแจห้องพักนะครับที่เสียดอลลี่
ช่าไว้ในพื้นที่ตัวเมืองมหาสารคามจึงนำตัวไปตรวจค้นครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงห้องพักต้องตกใจครับ
ไปเจอเยาวชนหญิงอายุสิบหกปีนอนอยู่ในห้อง
เมื่อสอบถามเยาวชนหญิงอายุสิบหกปีเล่าบอกว่าเธอหนีออกจากบ้าน
แล้วมาอยู่กับเสียดอลลี่ได้สองวันแล้ว
โดยเสียดอลลี่จะเอายาบ้ามาให้เสพวันละสองเม็ดนะครับ
หลังจากตรวจค้นเสร็จเจ้าหน้าที่ได้โทรศัพท์แจ้งแม่ของเยาวชนให้มารับตัวไป
และส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา
นอกจากนี้นะครับยังพาเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อจะได้แจ้งความดำเนินคดีพรากผู้เยาว์กับเสียดอลลี่

เขาเป็นพ่อค้ายาบ้ารายสำคัญในพื้นที่อำเภอกันธรรลักษณ์

มีบ้านหลายหลังใช้รถหลายคันมีเมียหลายคน

ก่อนที่ฝ่ายปกครองจะจับกลุ่มได้ในที่สุด
จึงได้คุมตัวผู้ต้องหานำส่งพนักงานสอบสวนสพกันธรวิชัย